วันนี้ครับท่านอ้นและน้องชายก็คือท่านอ่องครับที่เดินทางมาประเทศไทย
ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ

สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เดินทางกลับมาประเทศไทยได้เกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับ
เราก็จะเห็นว่าท่านได้เดินทางไปทำบุญไปกราบศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตามวัดวาอารามแล้วก็ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างในกรุงเทพ
ก็เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นอย่างมาก
แล้วก็เป็นข่าวดังด้วยนะครับหลายต่อหลายวัน
วันนี้ครับ สิบสาม สิงหาคมที่โรงพยาบาลสิริราชครับ
ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์พร้อมด้วยน้องชายคือท่านอ่อง
นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ครับ
โอรส คนที่สามในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ได้เดินทางไปกราบสักการะพระราชานุสวรี
สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
พระราชานุสวรีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
และพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จ
พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
บรมนาถบพิษในอาคารศิริราชร้อยปีครับ
โดยมีรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
และผอโรงเรียนแพทย์ศิริราชให้การต้อนรับ
อกจากนี้ครับมีประชาชนและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจำนวนมากนะครับ
เข้าไปทักทายขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับ
ทั้งท่านอ้นและท่านอ่องก็ได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนอย่างเป็นกันเอง
และถ่ายรูปอย่างไม่ถือตัวครับ
สร้างความดีใจความปลื้มใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก
จากนั้น สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นาทีครับ ท่านอ้นและท่านอ่องได้เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถาน
โดยมีผู้บริหารโรงพยาบาลสิริราชนั้นให้การต้อนรับและนำเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์
ในการเยี่ยมชมนี้นะครับท่านอ้นและท่านอ่องก็ได้สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยและเดินทางออกจากโรงพยาบาลศิริราช
ตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาทีครับ
มีรายงานบอกว่าหลังเสร็จสิ้นภารกิจแล้วท่านอ้นท่านอ่องเนี่ยจะไปเที่ยวชมในตัวเมืองนะครับ
อยากนั่งรถไฟฟ้า เนื่องจากว่าบอกกับคนใกล้ชิดว่าอยากลองนั่งรถไฟฟ้า ค่ะ
อยากลองนั่งเรือ อยากเดินทางไปที่ต่างๆ อย่างเรียบง่ายที่ไม่พลุกพล่านจนเกินไปครับ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่ทำให้หลายคนนั้น ยิ้มดีใจนะครับ